ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตนะคะของประเด็นร้อน
คนในวงการบันเทิงบ้านเราถึงสองประเด็นด้วยกันนะคะที่ได้เดินทาง
ไปแบบพร้อมหน้าพร้อมตาในงานงานหนึ่งค่ะ
งานนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะก็ไม่พลาด
ที่จะจับเอาคนดังเนี่ยมาเคลียร์ให้ได้ฟังกันแบบชัดเลยล่ะค่ะ

สำหรับคุณปีเตอร์คอฟดารันดอลแล้วก็คุณพลอยพลอยพันธ์
ก่อนหน้านี้คุณปีเตอร์เขาออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะ
เตรียมที่จะอย่าขาดกับสาวพลอยพลอยพันธุ์นะคะ
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยววันนี้ไปฟังจากปากของคุณพลอยพลอยพันธ์กันบ้างค่ะ
เนี่ย คุยกับทนายเขาว่าสิ่งที่เขาต้องการคือมีอะไรบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาเป็นส่วนของพลอยที่พลอยต้องการอะไรนะคะ
แล้วก็ค่อยมาทำสัญญาแล้วก็ไปถึงเซ็นสัญญาหรืออะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ของข้อเสนอที่เขายื่นมาเราโอเคไหมครับ กับที่เขาเสนอมา
คือเอาจริงมันมีอะไรที่มันจะต้องปรับกันเยอะ
ในส่วนที่เขาขอและสิ่งที่พลอยต้องการให้ลูก อาจจะต้องเรียกทนายมาคุยนะคะ
ที่เขาหายการติดต่อไปไม่ส่งเงินมาหรืออะไรอย่างนี้
พลอยก็คาดว่าเขาคงจะมีปัญหาอยู่เพราะว่าส่วนตัวพี่เตอร์เขาไม่ใช่คนงกเหนียวหนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เราก็มีช่วงเวลาที่มันดีกันมานะคะซึ่งมันก็มันก็ผ่านไปเร็ว เหมือนกัน
ก็รู้สึกว่าแบบเออมันมาถึงจุดนี้แล้วมันก็จะต้องมันก็ต้องจบอะนะคะ
เพราะว่าในความรู้สึกพลอยเนี่ยพลอยก็ยังจำผู้ชายดีที่เราเคยรักเขาได้อยู่
เป็นห่วงเขานะคะถ้าเผื่อว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็ยังถือว่าเขาเป็นพ่อของลูก
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่สื่อจับตามองไม่แพ้กัน

หลังจากที่มีภาพรูปหัวอดีตภรรยาที่สนามบิน
ใช่แล้วเมื่อวานนี้นะคะฝ่ายหญิงก็เพิ่งจะให้สัมภาษณ์
ปลื้มใจที่ได้เจอหน้ากับฝ่ายชาย
และยังคงมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยจะว่ายังไงเรามีคำตอบมาให้ฟังกันด้วย

ก็เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ยาลา

แล้วได้ยินว่า รู้สึกโมก็มีจะต้องไปเชียงใหม่มั้งครับ
ก็แปลกใจนะเพราะว่า ไม่คิดว่าจะได้เจอครับอืมเราก็

แต่ถ้าเกิดว่า เรา ดูแค่ภาพ
แล้วก็มาวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาอะไรเงี้ย
ใช่สิเพราะว่าเราไม่ใช่ศัตรูกัน

แต่ถ้าจะไปต่อความยาวสาวความยืด